อุ้มลักษณะค่ะคุณค่ะต้องขอบอกเลยนะคะว่าโพสต์นะคะ
นิ้วข้างซ้ายมีแหวนเพชรอยู่ส่งสัญญาณรักว่า
บอลเหมือนเดิม ใช่ไหมเหมือนเดิม อืมคือแหวนดวงเดิม
ต้องบอกอย่างนี้นะคะหลังจากที่เกิดเหตุเรื่องราวซึ่ง เม็ดใหญ่ด้วยนะคุณโดม
ตัวมาแล้วใช่เป็นคนสั่งการนะ
บอลเนี่ยเป็นคนสั่งการซึ่งบอกว่าถึงขั้นมีการเรียกตัวบอลเนี่ยเข้าไปสอบสวน

แล้วก็ในระหว่างนั้นนะอุ้มลักษณะแฟนสาวก็
ออกมาโอ้โหเรียกว่าแบบว่า นะ โดน ถูกถล่ม เลย
มาแบบว่าช่วยแฟนอะไรอย่างนี้ ในไอจีนะ

ความรักของอุ้มแล้วก็ของบอลเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่า

ที่เคยหวานกันดีนะถึงขั้นจะมีเรื่องของการลองชุดแต่งงานเนี่ยนะคะ
ก็ต้องบอกว่าทุกอย่างเหมือนเดิม
ต่อให้มีอะไรเกิดขึ้นในทุกอย่างก็เหมือนเดิม

เพชรก็อยู่นิ้วก็เหมือนเดิม

ชัดเจนนะของน้องอ้ำนะคะจบแล้วขนาดนี้แหละ